คือต้องบอกว่าเห็นใจสำหรับร้านอาหารต่างนะคะใช้คำว่าอึดมากเลย

เพราะว่าสอบคอชุดเล็กเตรียมที่จะประชุม
แล้วจะเอาผลการประชุมไปเสนอสอบคอชุดใหญ่
วันศุกร์ที่จะถึงนี้ก็คือพรุ่งนี้นะคะ
ว่าจะมีการคลายล็อกอะไรยังไงนะคะ
คนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือสองสาวเล่าเรื่อง

คุณรัชดาธนาดิเรกกับคุณไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะ

คือสำหรับมาตรการสบคที่ใช้อยู่ปัจจุบัน
คือจะไปสิ้นสุดคือสิ้นเดือนนี้ถูกไหมคะ

ดังนั้นในวันศุกร์นี้ก็คือพรุ่งนี้

เพื่อพิจารณาผ่อนคลายมาตรการ
โดยแนวโน้มใช้คำว่าอาจจะนะ

เดี๋ยวมาด่าดิฉันนะฮะอาจจะมีการเปิดให้บริการ
ทั้งร้านอาหารหรือว่าธุรกิจธุรกิจอื่นก็เป็นไปได้
ในส่วนของร้านอาหารนะอาจจะมีการเปิด
แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปก่อนโดยแต่ละร้านต้องมีการ
ปฏิบัติตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข
วางไว้เช่นอะไรบ้างก็มาตรการเดิมนะคะ
เว้นระยะห่างไม่ให้แออัดเพื่อให้อากาศถ่ายเทดี
พนักงานต้องฉีดวัคซีนครบแล้วสองเข็ม
แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้รับวัคซีนจะต้องมีการ
ทุกสามวันหรือว่าเจ็ดวันในส่วนของลูกค้านะคะ
ต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนหรือมีผลตรวจ
ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าสบคชุดใหญ่ที่
จะมีการประชุมพรุ่งนี้ไฟเขียวจะเริ่มให้
นั่งทานอาหารในร้านได้ตั้งแต่หนึ่งกันยายน
นี้เป็นต้นไปนะคะในส่วนของกิจกรรมกิจการ
ต่างในห้างสรรพสินค้าเช่นร้านเสริมสวย
ร้านนวดฝาเท้าโอ้ยหลายคนรอเย็นก็รอร้านนวดเนี่ยนะ
รวมไปถึงสถานที่ออกกำลังกายการเดินทาง
ข้ามจังหวัดจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็
เข้มงวดก็คือสีแดงเข้มเรื่องนี้กระทรวง
สาธารณสุขจะมีการเสนอมาตรการเพิ่มเติม
อย่างแน่นอนนะคะแต่รายละเอียดอย่างที่บอก
ไปต้องรอวันศุกร์ถึงจะชัดเจนนะคะแต่ที่
ไม่ต้องลุ้นเลยผับบาร์ปิดต่อแน่นอนสถาน
บันเทิงปิดต่อแน่นอนนะคะ อะอันนี้จบไปเดี๋ยว
รอพรุ่งนี้นะคะอีกเรื่องน่าจะเป็นข่าว
ดีของชาวกรุงนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ยัง
ไม่ได้ฉีดวัคซีนฟังทางนี้เลยเพราะทาง
กรุงเทพมหานครร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นะคะเตรียมมีการจัดฉีดวัคซีนเชิงรุกถึง
หน้าบ้าน เชิงลุกถึงหน้าบ้านนี่พี่ต้นพี่ ยังไงฮะ
ดูรถคันนี้รถคันนี้แหละค่ะ รถคันนี้แหละใช่
เหรอ ใช่ป่ะ เออ ใช่หมอแหลปะ น่าจะใช่ เขาอาจจะเชิญไปเล่า
เรื่องนี้ชี้แจงให้ฟังว่ารถเป็นยังไง ใช่นะคะนี่
ถึงหน้าบ้านเลยนะคะนี่จะใช้รถเมย์แบบนี้รถ
เมย์นำมาดัดแปลงให้ภายในเนี่ยมีอุปกรณ์ทาง
การแพทย์ที่ครบครันสามารถฉีดวัคซีนได้
อย่างปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วได้มาตรฐานเช่นเดียว
กับโรงพยาบาลนะคะ รถคันนี้คุณผู้
ไม่เป็นไรคนที่ยังไม่ฉีดนี่ล่ะข่าวดีของ
ทีนี้มาดูตัวเลขกันหน่อย ตัวเลขอันนี้เรา ครับ
วันก่อนนะคะโอ้ยเกือบหกแสนโดสนะคะ

เข็มที่หนึ่ง สี่แสนกว่า เข็มที่สอง แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ส่วนเข็มที่สาม เก้าพันกว่านะคะ
มาดูภาพรวมค่ะภาพรวมภาพรวมภาพรวมนะคะ โอ้ยี่สิบแปดล้านแล้ว
ยี่สิบแปดล้านแล้วนะคะแต่ว่าเหลือเวลาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวันเท่านั้น
เป้าหมายร้อยล้านโดสก็คือสิ้นปีนี้นะคะ
อะลุ้นกันทุกวัน นะคะ ใช่ครับ